สวัสดีค่ะชื่ออังนะคะอังฆานาปัญญาน้อยค่ะ
สวัสดี

สวัสดีค่ะชื่ออังนะคะอังฆานาปัญญาน้อยค่ะ

ก็เลยคิดว่าแบบต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายหนักขึ้น
ก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบว่า

โล แล้วก็ลดมาถึง เจ็ดสิบ ก็มีความรู้สึก
ตอนแรกคิดว่าแบบเจ็ดสิบเนี่ยมันน่าจะพอดีสำหรับเราแล้ว

เรามีความรู้สึกว่าเราลดมาได้แล้วเราก็น่าจะไปได้มากกว่านี้

คือเราก็ลดแค่ว่าเบาน้ำมันลงไม่กินมันหมู
รู้ว่าอกไก่มีประโยชน์เพราะมันเป็นโปรตีนสูง

พอทำมาได้สักเดือนนึงก็สิบโล

อาทิตย์แรกคือถ้าผ่านไม่ได้โอเคเลยนะ
ช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะคะ เริ่มต้นออกกำลังกาย

มันมันปลุกยากนะ ถ้าคนที่แบบว่า
ใจไม่ได้แบบว่ามีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดให้กำลังใจตัวเองว่าเราต้องอดทนอะ
เพราะว่าถ้าเราผอมเนี่ยเราก็จะได้กินเหมือนคนปกติแล้ว
บอกกับตัวเองอย่างเงี้ยเสมอ

น้องชอบแบบไหน อยากออกกำลังกายแบบไหนคุณเริ่มทำเลย
ทำอะไรที่มันง่ายๆก่อนนิดเดียวก็ยังดี
เวลาท้อก็กระตุ้นตัวเองให้เป็นนะคะ
เฮ้ยถ้าเราไม่อดทนในวันนี้วันหน้าร่างเราพังนะ

ก็ให้กระตุ้นว่าเราต้องรักตัวเอง
การที่มีสุขภาพดีมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
แล้วไปไหนมันก็มั่นใจอะค่ะ เป็นผู้หญิงแบบ